เรื่องนี้เป็นคลิปที่เพจดังเขาแชร์เอาไว้นะฮะ
สาวสองคนหนึ่งถูกแฟนหนุ่มรุ่นน้องทำร้ายร่างกายคุณ
ทำอะไรบ้างล่ะไปดูภาพเหตุการณ์กัน
แฟนนุ่มเนี่ยทั้งต่อยฮะทั้งเตะฮะจิกหัวตบหน้า
ได้รับบาดเจ็บนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่ง

เพราะใบมะม่วงบังอยู่นะครับ

เพราะว่าทั้งผู้ชายและผู้หญิงยื้อยุดฉุดกระชากันไป
จนถึงอีกมุมหนึ่ง
กล้องวงจรปิดก็ยังสามารถจับภาพได้นะครับ
หลังจากนั้นนะคุณสาวสองคนนี้ก็ช้ำใจเลยที่โดนแฟนทำร้ายใช่ไหม
ก็เลยโทรไปบอกพ่อของฝ่ายชายให้ช่วยมาเคลียร์หน่อย
สรุปพ่อฝ่ายชายมาแต่พ่อฝ่ายชายเนี่ยโอ้โหเข้ามาปรีทำร้ายสาวสองคนนี้ต่อ
และพ่อฝ่ายชายเป็นดาบตำรวจด้วยนะ

สาวสองก็คิดว่าโอ้โหคุณพ่อจะมาช่วยมาเคลียร์ให้ลูกชายไม่ทำร้ายเธอ
ปรากฏว่าพ่อฝ่ายชายปรีเข้ามาหาเธอนะครับ
แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาถึงกระโดดถีบแอ๊กเลยคุณ
กระโดดถีบสาวสองคนนี้จนร่วงลงมาจากรถเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองเชียงใหม่
กลางดึกของวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บก็คือสาวสองคนนี้ก็คือ
นายธีรพัฒน์จาดคำอายุยี่สิบเอ็ดปี

คุณแล้วเขาเพิ่งไปทำจมูกมาได้เดือนนึงนะ
จ่ายตังค่าทำจมูกไปเกือบแสน
แล้วดูสิจมูกเบี้ยวแบบนี้
เพิ่งทำจมูกมาเนี่ยโอ้โหเขาจะระวังจมูกมากนะ

พอมาโดนแบบนี้จมูกเบี้ยวเลยนะฮะ
แล้วก็มีแผลตามร่างกายนิ้วมือนิ้วมือแผลไปหมดเลยนะฮะ
แล้วก็ตรวจร่างกายขอใบรับรองแพทย์
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับแฟนนุ่มรุ่นน้อง
แล้วก็พ่อของแฟนนุ่มซึ่งเป็นดาบตำรวจด้วยนะฮะ

โดยเธอบอกว่าคบหากับแฟนนุ่มอายุ สิบเก้า ปีมาประมาณ เจ็ด เดือนแล้ว
วันเกิดเหตุมีเบอร์โทรปริศนาโทรมาบอกว่า
ให้มารับแฟนนุ่มเพราะว่าแฟนนุ่มเมามาก

พอไปถึงพบว่าแฟนอยู่กับกลุ่มผู้หญิง

ก็เลยมีปากเสียงแล้วก็ลงไม้ลงมือกันนะฮะ
โดยแฟนปลาโทรศัพท์ของเธอราคา สี่หมื่น บาทจนพัง
ทีนี้ก็ขอให้แฟนชดใช้ไม่งั้นจะไปแจ้งความ

พ่อพ่อกูเลยนี่บอกแบบนี้ท้าเลยนะ
โทรหาพ่อกูได้พ่อเป็นตำรวจเพื่อมาเคลียร์

โอ้โหถีบเธอตกจากรถจักรยานยนต์
ขู่ฆ่าเธออีกด้วยนะครับ

เห็นทั้งคลิปแล้วแล้วก็ฝ่ายสาวสองเนี่ย

เปิดเผยออกมาบอกเตรียมสอบปากคำผู้ก่อเหตุ

ไม่ว่าจะเป็นแฟนนุ่มของสาวสองคนนี้

แล้วก็พ่อของแฟนนุ่มซึ่งเป็นดาบตำรวจด้วยนะฮะ
จากการตรวจสอบต้นสังกัดตำรวจ
กล่าวหาก็คือดาบตำรวจอุทิศแก้วใสอายุห้าสิบเก้าปีสังกัดตำรวจทางหลวงเชียงใหม่ ส่วนลูกชายของเขาวัยสิบเก้าปีก็คือนายพรหมนิมิตรนะครับทีนี้ตำรวจบอกว่าจะสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะฮะ เบื้องต้นก็ต้องมีการตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายครับ อืม ค่ะ
ส่วนที่ผู้เสียหายอ้างว่าถูกขู่ฆ่าทีนี้ต้องสอบปากคำและหาพยานเพิ่มเติม
หลังสอบสวนจะรายงานผู้บังคับบัญชาของดาบตำรวจคนนี้ ขอยืนยันจะให้ความเป็นธรรม
กับทุกฝ่ายจริงไม่ว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นดาบตำรวจจริงนะฮะ
แต่ทีนี้สาวสองเขาได้รับบาดเจ็บก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขานะฮะ ค่ะ